สวัสดีค่ะ ข่าว ใส่ ไข่ ใหม่ สวัสดีค่ะ สด ข่าว ใส่ไข่ ให้เยอะฮะนี่
สวัสดี สวัสดีค่ะแอนจี้ เมื่อวาน

มาศ ใช่เมื่อวานหนูแต่ ใครคะใช่ไหม
นางนพมาศไง แต่หนูขนาดหนูอะนั่งแต่ง แล้วทำไมคนก็ดู

หนูใช่ไหมคะ หนูแต่งอยู่นานมาก แต่หนูก็ ใช่ค่ะนานใช่
สู้พิธีกรหลักของเราไม่ได้เลย หนูยังลงทุนทำไม
ไหนในด้านข่าว เริ่มจาก ทำไมอะ เริ่มจาก
แม่มดทำไมปล่อยประเด็นไปอีกแล้ว
คนก็ตามไปคุณแม่มดแฉใคร
นั้นคนนี้อีก พอช่วงดึกมาหน่อยอุตส่าห์ไปไป เดี๋ยวก่อน

ถ่ายรูปไม่มีใครสนใจคุณแม่ม้าก็เปิดประเด็นอีก
แฟนตัวเปิดตัวแฟนเหรอเซอร์ไพรส์เหรอเธอ เช้าหน่อยก็เออ

จี้แต่งตัวสวย พี่หนุ่มทำอะไร พี่หนุ่มก็เอาข่าวไปแย่งอีก พี่หนุ่มก็อะไรนะ
ไอจีคนก็ตามไปเยอะไปหมด คือสรุปหนูต่อไปหนูต้องแก้ อ๋อเรื่อง

คุณหนุ่มเขาบอกว่าในที่บรรยากาศนี้ที่ทำ
งานอะไรเขาใช่ไหมตายแล้วดูเอาเอาเคลียร์

ไม่ใช่คือข่าวพูดอะไรกันไปเมื่อวานไหน

ลอยกระทงล้วนแล้วนางแต่งตัวเยอะ ไปนั่นนี่นี่นี่ทุกคนก็ไม่มีอะไร

ทงพี่หนุ่มก็ไปอยู่กับครอบครัวแต่พอ
ตอนกลางคืนนั่นแหละแม่มดเปิดประเด็นก่อนเลย
ทำไมมีข่าวหมด ใครใครเลิกกับใครไปหลงใคร
ซุปตาแฟนซุปตาเลิกไปคบกับ
ไปท่ากล้องอะไรของคุณแม่น่ะเขาบอกมีคน
เห็นมีคนเห็น เออฉันเล่าให้ฟัง ที่เมื่อกี้คุณแม่เล่าให้ฟัง ก็หนูไม่รู้เมื่อกี้เล่านั้นอ๋อคือสิ่งที่เล่ามาคือ หนูก็เลยคุยกับพี่เมย์เมื่อกี้ว่าพี่เมย์ยอมไม่ได้พี่เมย์
เปิดเลยเปิดวันที่แม่ม้าไปเลย โอ้ยนี่มันขุดบ่อล่อ
ซื้ออยู่ เกือบก้าวลงไปเนี่ย อย่างพี่เหมียวเขาก็เอา

มีผลงานผลงานการกำกับ
งานเขา แหมพูดเรื่องนี้มันจะไปมันก็จืดชืด
สู้เรื่องของพวกเขาไม่ได้หรอกใช่ไหม
บอกเลยว่าต่อไปเราต้องแก้ผ้าโชว์แล้วแม่
หนุ่มไอจีเธอดูป่ะล่ะหน้าแชล่มแช่มชอยมาก
ดูสิเมื่อกี้เอารูปขึ้นมานะเปิดตัวแฟนสุดฤทธิ์ดูคนละ
นี่นี่ ดูผ่านเมื่อกี้นึกว่าพี่หนุ่มกัญชัยนะ
มองเผินๆคล้ายพี่หนุ่มกัญชัยมากคุณแม่ หล่อเจ้าค่ะแต่งเหมือนจริงๆ
เลย ถือว่าคุณแม่มาก็ม้วนอยู่ในห้อง ขาวตี

คุณแม่ไปเกาหลีนะพรุ่งนี้ใช่ไหม แต่เขาถ่ายคู่กัน

อะไรไม่เห็นเซอร์ไพรส์เลย พี่แม่ก็แซวอยู่ หนูไม่เคยเห็นไงพี่ก็
เซอร์ไพรส์เพราะไม่เคยเห็นหน้าค่าตาไง พี่เหมียวเคยเจอเหรอ?
เจอนั่งในรถตู้พี่ม้า ไม่เอา หนูไม่เคยเห็นไง
ฉันไม่เอาขนมแล้วเปิดไปนั่งอยู่ในโล
ตั้งแต่ตึกเก่า เอ้าคุณแม่มีใครรู้คุณแม่พูด
พูดทำไมเนี่ยพูดพูดตลอดอยู่ในรถเลย
รถตู้พี่ม้าไงเขามาตอนเขาจะไปไหนกัน ไม่เคยเห็น

คุณแม่มาก็อยู่สามแซ่บใช่ไหมครับ

นี่แต่เวลาอีหนุ่มแซมมอนเห็นก็ทำคิกคักครุคริ
คึกคักคึกคักคุกคีอยู่
ก็มีคนบอกพี่หนุ่มอยู่ดีก็มาร้องเพลงรอยกระทง
แล้วทำไมหนุ่มกัญชัยเขามีข่าวอะไรเธอ

ไม่รู้ เพิ่งแยกเพิ่งแยกไม่งอนกันอยู่ แฟนเธอ

ก็กวาดหนุ่มจะมากองถ่ายได้ไง

ชีวิตฉันหายไปวันหนึ่งจากเป็นคนที่แบบ
รู้แล้วเอ๊ะอาจจะไม่หมายถึงอีกที่อาจหมายถึงอีกที่ก็ได้

แล้วชอบตรงที่ว่าทุกคนก็ทิ้งบอมไปแล้ววันนี้ไม่มีใครมาทำงานเลย
เธอมันฟ้องมดดำ ทำไมรายการนู้นคุณแม่เต็มที่
ทำไมรายการนี้คุณแม่ดูแบบไม่ค่อยเต็มที่เลย เอาไม่ดู มีงอนว่ะมีงอนด้วย
หนูก็หาข่าวหนูเองก็ไม่ไล่ เล็กตัวสองตัวสามตัวแปดไป ซุปตา เกลียดเสียงสามของเธอมาก

เรื่องแรกที่อื้ออึงมากเป็นที่แบบว่าอกสั่นขวัญแขวนมากนะคะ
ก็คือที่ขอความเล่าความคืบหน้านะคะที่สารจังหวัดจันทบุรี
กรณีที่เกิดเหตุพลตำรวจตรีธานินจันทราทิพย์อายุ หกสิบเจ็ด ปี
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนพกสั้นกล็อกเข้าไปในศาล

แล้วก็สาดยิงนางสุภาพรปรมีคณาพรซึ่งเป็นโจทย์
ในบัญชาปรมีคณาพรทนายและโจทย์เสียชีวิต
และนายวิจัยสุขรมทนายความเสียชีวิต
และนายวิชัยอุดมธนพัฒนายความได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่ตนเองนั้นถูกตำรวจศาลใช้อาวุธปืนยิง

อันนี้คือหน้าบันลังเลย อันนี้

ทีนี้เขาก็บอกอันนั้นตอนที่

พากษายิงตัวเองที่ยาลานะฮะอันนั้นคือถ่ายทอดสด
แต่อันนี้เนี่ย เขาคนที่ ยิงเนี่ย คนที่ ยิงเนี่ยเป็นเป็นเอ่อเป็นจำเลยเอาปืนเข้าไปได้ยังไงอะ
ส่วนตัวเขาก็มาเสียชีวิตนะฮะหลังจากที่ถูกตำรวจศาลยิง
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลส่วนเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกยิงได้รับบาดเจ็บสี่รายนั้น
เสียชีวิตสองรายนะคะก็คือที่กล่าวไปแล้วนั่นนะคะ
ส่วนอีกลายหนึ่งคือนายวิชัยทนายความอยู่ในอาการโคม่า
ทางด้านพลตำรวจตรีเสถียรบุญค้ำ
อยู่ที่ท่านก็เป็นแบบว่าผู้บังคับการที่จันทบุรีเนี่ย
ก็เปิดเผยว่าสาเหตุที่พลตำรวจตรีธานินพกพาอาวุธปืนเข้าไปในได้อย่างไรนั้น
ยังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน
เนื่องจากประตูทางเข้าและทางออกมีเครื่องตรวจจับโลหะ

ประกอบกับมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยดูแลตรวจตราอย่างเข้มงวด
อันนี้เป็นแบบปืนขนาดเล็กแต่ว่าถ้าจ่อยิงก็อันตรายถึงชีวิตแน่นอน
ทั้งนี้ทางตำรวจสืบสวนจะดำเนินการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อดูว่าช่วงเวลาที่พลตำรวจตรีธานินทารินได้เข้ามาภายในศาลทางประตูหน้าหรือประตูหลังนั้น
มีอะไรผิดปกติหรือไม่หรือว่าเข้าจากทางอื่น
ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ศาลโดยเฉพาะเนี่ยนะฮะทั้งนี้เพื่อจะสรุปข้อมูลที่ชัดเจน
ว่าเกิดความผิดพลาดจากระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือเกิดจากบุคคล
จากการตรวจสอบก็ทราบว่าวันนี้ทางด้านฝ่ายโจทย์คือนางสุภาพรพร้อมด้วยนายบัญชาสามี
ซึ่งเป็นทั้งทนายและเป็นโจทย์ด้วยเนี่ยนะคะก็มาพร้อมกับนายวิจัยและนายวิชัยทนายความ
เดินทางเดินทางมานัดสืบพยานฝ่ายจำเลยในคดีแพ่งที่ฟ้องร้องต่อคนที่เป็นที่เป็นที่เป็นคนยิงเนี่ย
ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกเขยของตระกูลโกสลานันหรือเป็นสามี
ซึ่งในจำนวนพี่น้องของตระกูลโกศลานันท์นั้นได้พิพาทกันมานานกว่าสิบปี
แล้วก็ได้แตกสาขาเป็นคดีอาญาไปแล้วด้วยหนึ่งคดีนะคะในข้อหาฟ้องเท็จ
กลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยได้นำหลักฐานเป็นเอกสาร
และการครอบครองสิทธิที่ดินและเอกสารอื่นๆที่ได้ยื่นกับทางเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ในการตรวจสอบที่ดินถึง แปดสิบหก แปลงเป็นจำนวนกว่า สามพันแปดร้อย ไร่
เป็นคดีใหญ่นะฮะที่ดินเยอะมาก
อยู่ในพื้นที่บ้านตาเลียวอำเภอเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี
และพบว่ามีมูลและหลักฐานที่เป็นเอกสาร
แล้วมาแสดงต่อสารก่อนที่จะมาถูกยิงดังกล่าว
ตอนนี้ขึ้นสารกันมาเป็นสิบปีนะครับ
ก็มีข้อมูลแล้วก็มีหลักฐานมากเพิ่มขึ้น

หรือไม่ยังอยู่ในระหว่างการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แม้ว่าผู้ก่อเหตุนั้นจะเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม
นั่นแหละเป็นข่าวที่วันนี้คนพูดถึงกันเยอะ

ว่าสรุปแล้วอย่างแรกที่คนเขาถามกัน

ว่าทำไมมันเอาปืนเข้าไปง่ายจังเลยในศาล
มีพร้อมกระสุน กระสุนมากมาย แล้วไปครั้งเนี้ย
ครั้งที่แล้วผู้พิพากษาเขาอาจคิดว่า

ใช่ไหมคะแต่ว่าคราวนี้เป็นเป็นจำเลยอะคุณ

เครื่องเครื่องสแกนตัวเองอยู่

มีทั้งเครื่องตรวจแล้วก็มีตำรวจตรวจด้วย

ไม่แต่ยิงเข้าไปเกือบตายเนี่ย

ตัวเขาเองก็ถูกตำรวจสารยิงแล้วมาตายที่โรงพยาบาล

แล้วเรื่องนี้เขาบอกเป็นคดีที่ติดตามมายาวนานแล้ว
บอกใช้เวลาเป็นสิบกว่าปีพี่

ยาวนานเกี่ยวกับเรื่องที่ดินเป็นที่ดินแพ่งอะไรอย่างนี้
แล้วก็อาจจะแบบมีความแค้นโดยส่วนตัวกันหรือเปล่าก็เลยมา

ตัวผู้ก่อเหตุก็เสียชีวิตไปแล้วแต่ก็ยังต้องเป็นคดีกันต่อไป
เอ้าวันนี้เราไปติดตามนายกหน่อยด้วยกัน
วันนี้นายกนี่ยิ้มแก้มแตกเลยล่ะ
นักศึกษาถือป้ายรักลุงตู
นายกก็ถามกลับรักจริงไหมนั่น
นายกเขาถามไปถามกลับอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็วันดีคืนดีนักเรียนก็มาถือป้ายกันเห็นไหมฮะ
รักลุงตู่เหลือเกินชาวเมืองกาญ
คือเมื่อวานี้เป็นวันลอยกระทง
นายกนายกไปลอยกระทงที่กาญจนบุรี

ไม่ว่าจะเป็นมีคอรมอไปเกือบทั้งคณะเลยล่ะ

วันนี้นายกไปปุ๊บแล้วก็มีการประชุมคอรมอสัญจรด้วย
อย่างที่เลือกว่าปีนี้นายกไปรอยกระทงที่กาญจนบุรี

ไปไปสัญจรกันด้วย

ยังไม่ได้มีการปรับเทอมสองนะฮะ
ปรากฏว่าไปลงพื้นที่หลายจังหวัดเหมือนกัน
ราชบุรีก่อนกาญจนบุรีก่อนนะแล้วก็มีการประชุม
แล้วก็มีการพูดคุยกับนักศึกษามหาวิทยาลัย
ราชพัฒน์กาญจนบุรีที่มาต้อนรับบริเวณ
หน้าห้องประชุมอรพินนะฮะอาคาร บริการวิชาการและบัณฑิตศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเนี่ย
ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรีเนี่ยนักศึกษาทำป้ายต้อนรับ
นายกตู่วันนี้อารมณ์ดีเป็นพิเศษอารมณ์ไม่เสีย
เช่นเรารักลุงตู่เอฟซีลุงตู่รักลุงตู่

แล้วก็สามารถเรียกรอยยิ้มให้กับผู้นำประเทศได้เป็นอย่างดี
ลูกสาวลูกสาวตื่นเต้น นี่ดู ลูกสาวหลายคนลูกสาวหลายคนเยอะ หวานหวานหวานหวาน อ่า หวาน

ดีใจที่ได้เจอนั่นและรักลุงตู่จริงหรือเปล่า
ทำไปเหมือนมีการเรียกเสียงเอฟซี
ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะแล้วก็เลือกคณะเรียนที่ตลาดแรงงานมีความต้องการ
ขอให้เป็นเด็กดีด้วย ตลาดไหนแล้วแม่
ตอนนี้ คืออะไร ตกงานกันเต็ม ตกงานกันเต็มเลย
เขาต้องไปเตรียมลกแกะแล้วต้องไปทำครีมลกแกะไงเหมือนที่นายก
ที่อธิษฐานว่าขอให้คนไทยไง

คอลโมสัญจรไงแวะไปที่ราชบุรีก่อน

เย็นแล้วค่ะบอกเลยว่าหนาวที่สุดในรอบปีแล้ว
วันที่สิบสองพฤศจิกายนนะคะนายกริจสยามคงสตรี
ก็หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่
ก็แจ้งบอกว่าสภาพอากาศบนดอยอินทนนท์เช้าวันนี้เรียกว่าหนาวเหน็บค่ะ
เนื่องจากว่าอุณหภูมิลดลงมากกว่าทุกวันเหลือสี่องศาแล้ว
ที่บริเวณยอดดอยนะนี่สี่แล้วนะ นี่พฤศจิกาเองพี่สี่แล้วอะ
นับว่าอุณหภูมิต่ำที่สุดในรอบปีนี้แต่ยังไม่มีเหมยขาบนะอีกรออีกแป๊บหนึ่ง
ขณะที่กิวแม่ปานลดลงอีกหนึ่งองศาจากเมื่อวันก่อนค่ะเหลือเจ็ดองศา
ส่วนที่ทำการเหลือ สิบสาม องศาเหมาะกับการพักผ่อนกับธรรมชาติมากๆช่วงนี้
เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวบางคนที่มาเที่ยวในตัวเมืองเชียงใหม่เนี่ย
ก็มักจะหาโอกาสมาพักบนยอดดอยอินทนนท์ด้วยทำให้บรรยากาศตอนนี้คึกคักขึ้นค่ะ
และในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวก็จะหนาแน่นมากกว่าเดิม
ซึ่งดอยอินทนนท์เนี่ยนอกจากความหนาวเย็นแล้วเนี่ยนะคะ
เรายังมีจุดท่องเที่ยวให้แบบ นักท่องเที่ยวมาพักผ่อนดูความงามของธรรมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกวชิระธานน้ำตกแม่กลางนะคะ
ซึ่งอยู่ทางครึ่งของดอยอินทนนท์ทั้งหมดเลย

พี่เหมียวเขาคอกาแฟแถวนั้นนะ
ก็อยากเชิญชวนนะคะให้ไปพักผ่อนนอนกลางเต็นท์สัมผัสอากาศหนาวกัน
ซึ่งจุดชมวิวกิ่วแม่ปานหลังจากที่เราเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
เป็นต้นมาเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันมากมายทีเดียว

ฉันไปหาเนี่ยข้อมูลของดอยถนนเนี่ยภูเขาเนี่ย
เป็นหางของฮิมาลัย

ทางตะวันตกของประเทศเราเนาะ ก็คือของฮิมาลัย

พืชพันธุ์เนี่ยจะไม่เหมือนฝั่งตะวันออกของเรา
จะไม่เหมือนฝั่งตะวันออกไม่เหมือนฝั่งฝั่งที่ติดกับลาวจีนอะไรเนี่ย

ก็อย่างที่พม่าถ้าสมมุติเขาบอกว่าอีกสองสามปีเนี่ย
เราไม่ต้องไปเล่นสกีที่เกาหลีแล้วนะเล่นที่พม่า

ตกพี่แต่มันก็คือมันเป็นส่วนหนึ่งของฮิมาลัยเนี่ยแหละ
แสดงว่าเทือกเขาหิมาลัยมันยาวมาก ยาวมาก

เมื่อก่อนนี้อินเดียก็ลอยอยู่กลาง

แล้วมันก็เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็มาชนกับแผ่นดิน
ก็เลยแทงขึ้นไปกลายเป็นเอเวอเลส

มันก็ชันแบบว่าอากาศมันยังไม่มีอะไรเลย
ไปลงทุนที่จะทำลานสกีที่พม่าเพราะว่าเขาบอกอีกหน่อยมันไม่กี่ชั่วโมงเองจากลานสกียังเจอทองเหมือนเป็นเหมือนเหมือนแร่ทองอยู่เลย ร่อนทอง

คือธรรมชาติมากยังไม่มีใครแบบลุกล้ำเข้าไปเลย
บินจากกรุงเทพไปอินเดียเนี่ยกี่ชั่วโมงที่เธอไป

ภายในประเทศแต่ว่ามันก็จะ ลำบากหน่อย มันขึ้นเขาเป็น แบบที่เขาไปถ่ายละครกันน่ะ
มันสวย มันสวยมากแต่ขึ้นเขาแบบไต่หน้าผาไปโอ้โหก็โหดเหมือนกันนะ
เย็นอากาศเย็นสบายแล้วก็ ติดกับปากีสถาน นั่นแหละพี่
เพราะว่าเวลาไปถึงปุ๊บลงสนามบินในสนามบินก็จะมีการตรวจค่อนข้างเยอะ

แล้วก็ตรวจค่อนข้างเยอะนิดนึงอะไรอย่างนี้
อะไป ต่อไป เป็นข่าว อะของฉันต่อฉันต่อฉันต่อที่แม่สอดค่ะมีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
มีทารกถูกทิ้งในห้องน้ำวัดมงคลนิมิตรที่หมู่สามตำบลแม่กาสา
อำเภอแม่สอดจังหวัดตากประสานกู้ภัยของแม่สอดอินเตอร์เนี่ย
และกู้ภัยแม่กึ๊ดหลวงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าไม่มีเลขที่
เป็นของแรงงานชาวเมียนมาพบกับชาวบ้านเนี่ยต่างมุงดูนางมักไข่อายุสามสิบสี่ปี
คนนี้นะคะกำลังอุ้มเด็กทารกเพศหญิงสภาพเปลือยเปล่าเนื้อตัวเปื้อนดิน

แล้วก็เลือดเต็มตัวมีสายลกยังอยู่เลยสายสดือก็ยังติดอยู่
ถูกทิ้งในห้องน้ำนอกรั้วบ้านโดยตั้งชื่อว่าน้องลอยกระทง

ได้ยินทั้งคืนเลยนะแต่ไม่กล้าออกมาดูคิดว่าผีหลอก

ประกอบกับช่วงเที่ยงคืนมีการจุดพลุจุดประทัดดังมาก
ก็ตอนเช้าตื่นขึ้นมาออกมาเดินหาเสียงรอบบริเวณ
เห็นเด็กอยู่ในห้องน้ำดังกล่าว
จึงได้แจ้งนายวีลักษณ์โพอภัยรองประธานศูนย์หน่วยกู้ชีพ
กู้ภัยแม่กึ๊ดหลวงให้ไปช่วยเหลือแล้วก็พาเด็กออกมา
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าแม่ของเด็กน่าจะเป็นแรงงานชาวเมียนมา
แล้วก็มาเที่ยวลอยกระทงแล้วปวดท้องคลอด

แล้วก็ไม่อยากเลี้ยงทิ้งเลย
ไม่ได้ตัดสายสดือไม่ได้ตัดอะไรทั้งนั้นนะฮะ

แต่ว่าเด็กหญิงคนนี้ทรหดรอดตายจากสภาพความหนาวมาได้
อย่างปฏิหารทั้งคืนแม่สอดต้องหนาวมาก

ทางตำรวจติดตามหาแม่ใจร้าย
ว่าจะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

คุณแม่เขาทนได้ยังไงเนอะ

ลกก็ยังติดอยู่ในท้องแม่ดิใช่ไหม

ถ้าไม่ถ้าคลอดอย่างนี้มันจะปิดออกมาฉันไม่รู้ว่าฉันผ่าฉันก็เลยไม่รู้

อะไหนข่าวเขาว่ากันยังไงใครดาราอะไรเนี่ยเล่าให้ฉันฟัง
ใต้เตียงดาราเข้ามาจากเธอแบบมดดำแล้วคุณแม่มาถามหนู

มีโอ้โหมีชื่อย่อมาแล้ว ก็มีแบบ
อะมีแฟนของน้องของน้องพระเอกดังคนนึงอักษรย่อจอจาน อืม
คนแล้วที่มาแรงวันนี้นะเยอะที่สุดเขาคิดว่าคนนี้

ก็มีคนที่พม่าเล่าให้ฟังไง

เมื่อไหนเป็นนักข่าวต้อนฉันให้ได้สิมา

แต่ที่รายการนู้นมันน่าน้อยใจแล้วพูดแล้ว
พูดอีกย้ำอยู่นั่นขยี้ถ้าเป็นถ้าเป็นผ้าคือกระจุยไปแล้วผ้า ขาวสะอาด ขาวสะอาด ซักจนขาว เดี๋ยวคุณผู้ชมงงบางทีเมื่อวานอาจจะมีไม่ได้เดี๋ยวพี่ต้องเล่าก่อนว่าพี่เล่าอะไรไปมันไม่มีในเบรกอยู่แล้ว

มีคนมาโทรมาเล่าให้ฉันฟัง

คือมันดังสุดแล้วล่ะ แล้ว

ก็คงไม่ชื่นชอบให้แบบว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์

แล้วก็แบบไม่ค่อยเปิดตัวแฟนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า

เขาแบบว่าเหมือนไม่ค่อยแฮปปี้เนาะแองจี้เนาะ
ไม่ happy แล้วแล้วมัน เกี่ยวอะไร กับข่าวที่เอาหนู จะรู้ได้ไงคุณแม่ก็ต้องบอกมาก่อนสิว่าใครหนูจะ แล้วก็เหมือนแบบว่าเขาก็ไม่ได้อะไรกันมาสักแป๊บหนึ่งแล้วเหรอ
หมายถึงว่าอะไรห่างกัน เลิกกันไปเงียบ ไม่ได้

แต่ไม่รู้ว่าห่างกันจริงหรือเปล่าก็ไม่มีใครรู้

อะไรเนี่ยแล้วก็เกิดสปิ๊งกัน

ถ้าซุปเปอร์สตาร์นี้ก็มันก็มีได้มากกว่าหนึ่งคน ไม่แต่ถ้า
เปิดหรอกเรากินกันก็ happy แล้วอะ ออกป่ะ แค่อยู่ด้วย หน้าตาเออเงียบก็ได้
คนเรา คนเรา ขนาด นิสัยดีน่ารักมาก เป็นโอ้โหเป็นซุปเปอร์สตาร์ที่ เนาะ คนเรามันก็ไม่เหมือนกันอย่างคุณเอาคุณแม่เป็นคนเจ้าชู้ไง เพราะคุณแม่

เขาซื่อสัตย์กับความรักครั้งนั้นของเขา เขาอยากจะเปิดตัว
เขาก็อยากจะรักษาให้มานานที่สุด

ใครบอกว่าใช้ทิชชู่เปลืองนะคุณแม่เปลืองกว่านั้นอีก

นี่นึกว่าเป็นเหรียญแจกเหรียญ

สารแหน่อีเนี่ยนะเลวที่จะไม่ยอมไปทำรายการตัวแม่เพราะแองจี้จริงๆมันเลว มันเลวมันเลวมันเลว มันพูดในรายการเหรอ คุณแม่คนไม่รู้เยอะ

แหม ไปควันหลงลอยกระทง ถูกต้องค่ะควันหลงลอยกระทงประเพณียี่เป็งประจำปี สองพันห้า
สิบสอง ที่เชียงใหม่คุณผู้ชมค่ะก็จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด กับ สิบสอง
พฤศจิกายนนะคะ เรียกว่ามีนักท่องเที่ยวแห่แหนกัน
มายพี่ถูกต้องและเป็นประจำมีการปล่อย โคม ต้องโคมลอยฉันเห็นคนไปปล่อยโคมลอยคนหนึ่งแล้ว
ที่ไหน ใครอะเดี๋ยวพี่หามา ก็คือไปไปโคมไปปล่อยโคมลอย อ่านไปก่อน
รวมไปถึงลอยกระทงกันมากมายทีเดียวนะคะล่าสุด วันนี้เลยแฟนเพจ เฟซบุ๊ก
ถึงความเสียหายหลังจากเทศกาลจบลงเนี่ย เป็นไง
ซึ่งก็มีแบบโลกออนไลน์มากมายนะที่เขามีการรวบรวมความเสียหายในพื้นที่
จังหวัดเชียงใหม่ที่เกิดการปล่อยโคม
ส่งมาในเพจแบบมากมายทีเดียวคุณผู้ชมบางพื้นที่โคมลอยไปตกใส่เสาไฟฟ้า
จนไฟไหม้อันนี้เราเห็นภาพกันนะวันนี้แล้วก็ไฟดับในหลายพื้นที่เลย
ได้รับความเดือดร้อนค่ะขณะที่บางแห่งซากโคมลอยก็เกลื่อนถนนเลย
มันมีมีข่าวที่รันเวย์ด้วย ที่สนามบินเอ่ยอะไรเอ่ย ตกในเมือง
เขาก็มีการยกเลิกเที่ยวบินกันไปด้วยนะคะขณะเดียวกันพลตำรวจเอกอัศวิน
ขวัญเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครก็เปิดเผยถึงการจัดเก็บกระทงในเขตพื้นที่ของกรุงเทพบ้าง
สำนักสิ่งแวดล้อม สำนัก การระบายน้ำแล้วก็สำนักงานเขตได้ร่วมกันจัดเก็บกระทง เรา มาแซะ
โดยปีนี้ค่ะกรุงเทพมหานครจัดงานลอยกระทงที่บริเวณใต้สะพานพระรามแปดนะคะ
ฝั่งธนบุรีแล้วก็คลององค์อ่าง พร้อมทั้งเปิดให้ประชาชนเนี่ย
ลอยกระทงในบริเวณแม่น้ำคูคลองบึงน้ำสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานคร
แล้วก็ในพื้นที่เอกชนอีกหลายต่อหลายแห่งค่ะเจ้าหน้าที่ก็นับแล้วก็คัดแยกกระทงได้ทั้งหมดนะ
คุณผู้ชม ห้าแสนสองพันยี่สิบสี่ ใบ มันครึ่งเกือบครึ่งเลย
เราเคยมีมากสุดแปดแสนเกือบเก้าแสน แต่ปีนี้มันค่อยๆลดลงมา ปีนี้ แปดแสน
คือประมาณสักหายไปประมาณสักสามแสนถึงสี่แสนใบ
ซึ่งกระทงส่วนใหญ่ก็ทำจากวัสดุธรรมชาติ
และวัสดุที่ย่อยสลายได้
จำนวนถึง สี่แสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบสี่ ใบ
คิดเป็นร้อยละนะพี่ เก้าสิบหกจุดสาม ถือว่าดีมากทีเดียว
ส่วนกระทงที่ทำจากโฟมก็ยังมี
ปริมาณร้อยละอยู่ที่ สามจุดเจ็ด ค่ะ
ก็ประมาณสักหมื่นหมื่น ใบประมาณนั้น น้อยลงมาก น้อยลงมาก
ซึ่งพันตำรวจเอกอัศวินนะคะก็บอกว่าในปีนี้เนี่ย
ประชาชนแล้วก็ผู้จำหน่ายกระทงให้ความสำคัญกับการดูแลสิ่งแวดล้อมมาก
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะก็การจัดเก็บในกรุงเทพก็ดำเนินการคัดแยกตั้งแต่แบบต้นทางเลย

แล้วก็แยกกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาตินะคะแล้วก็ย่อยสลายง่ายเนี่ย
ส่งไปยังโรงงานผลิตปุ๋ยอินซี ซึ่งนี่ก็เป็นประโยชน์หน่อย
โรงงานขยะน้องแขมนะคะส่วนกระทงโฟมและวัสดุที่ย่อยสลายยาก
ก็จะถูกนำไปฝัง ก็ ใช้เวลาในการ ทำลายอีกนานมาก นี่ ที่ว่ามันอยู่ นาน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

คือสิบเอ็ดก็ใหญ่คือสิบสองก็จะเป็นคล้ายกับว่า

ใช่แล้วก็จะมีการจัดขบวนต่างๆขบวนใหญ่
แล้วตอนอยู่มชก็จัด ใช่เขาก็จะมีมหาลัยมีกลุ่มชาวบ้าน
กลุ่มตำบลอบจงอบจ.

ก็เก็บขยะให้หมดน่ะที่จริงน่ะ

คือมันเป็นเทศกาลแห่งความรื่นเริงนะ

วันนี้หนูไปถ่ายละครที่วัดแคนอก

ไม่มีเลยพี่น้อยมากมีอยู่กระทงนึง

เออให้หยุดเลยคงลำบากอะมันเป็นประเพณีมาไง ประเพณีเนาะ อืม
นี่ทำยังไงไม่ให้รบกวนธรรมชาติและ
จริงมันคือรบกวนตัวเองใช่ไหมขยะเยอะ

ก็พอกันเขาเรียกว่าไปขอคำมาลาโทษ

พระแม่คงคาก็บอกว่า ทิ้งขยะให้น้อยหน่อยก็ถือว่าขอเข้ามาแล้ว
เขาบอกว่าไม่เห็นมีใครไปขอคำมา ต้นตานีนะ

ทำไม ฟันยิ่งกว่า เอาใบตองมาทำ

เราไปกันฮะปีสองปีที่ผ่านมาเป็นปีของไอ้ไข่จริง
ทุกคนพูดถึงไอ้ไข่ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเหลือเกิน
นะฮะแต่ถึงขนาดว่าวันนี้มีรูปปั้นจำลองไอ้ไข่
เขาบอกศักดิ์สิทธิ์ไม่แพ้ของจริงเลยนะ
คนไม่เชื่อลองไปขอพรเนี่ยกลับเจอดีจังเลย
อยู่ที่วัดโปรยฝนฮะถนนเรียบคลองสิบเอ็ดฝั่งตะวันออกตำบลหนองสามวัง
อำเภอหนองเสือที่ปฐุมธานีนี่เอง
ประชาชนนักเสี่ยงโชคจำนวนมากเนี่ยพากันมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่วัดโปรยฝนเนี่ย
เพื่อความเป็นสิริมงคลหวังรับโชคหวังรับลาบ
นะ หลังจากที่มีกระแสข่าวว่าผู้ที่มาได้บนสารดังกล่าวเนี่ย
ได้ในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจแล้วก็สำเร็จด้วยนะ
จนมีหลายคนเนี่ยเอาชุดไทยมาเอาชุดเด็กมาเอาของเล่นเด็ก
หนังสติ๊กน้ำแดงขนมเปี๊ยะขนมหวานประทัด

นะฮะพระครูสมุทรอำนวยโชธปัญโยเนี่ย

เนื่องจากวัดโปรยฝนเป็นวัดเก่าแก่

มีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
มีโบสถ์ที่ใช้ประกอบพิธีทางศาสนาเก่าแก่ชำรุดแล้วก็ขนาดเนี่ยคับแคบ
มีความคิดที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่
แต่หาทุนในการสร้างพระอุโบสถได้ยาก
ในที่สุดพระนะฮะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูก
ก็เลยเดินไปขอพรจากไข่ ที่วัดที่อำเภอศรีชน
ที่วัดเจดีอำเภอศรีชนนะฮะจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ย
แล้วก็ได้ภาพรูปหล่อไอ้ไข่มา
เด็กวัดที่คอยติดตามหลวงปู่ทวดเขามีความเชื่ออย่าง
ว่าเป็นเด็กวัดที่ติดคอยติดตามหลวงปู่ทวดเนี่ย
ที่ประสบวัติเหตุเนี่ยตกน้ำเสียชีวิตอัตมาจึงเช่าภาพบูชาของไอ้ไข่
มาตั้งไว้ที่หน้ากุฏิโปรยฝน ปรากฏว่ามีชาวบ้านเนี่ยเข้ามาถวาย
มีมากราบมาไหว้ขอพรโชคลาภแล้วก็ตามตามที่หวัง
แล้วกลับมาแก้บนกันคือก็มีเงินสร้างโบสถ์ขึ้นมาซะอย่างนั้น
เป็นแบบจำลองให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชากันนะฮะ
ส่วนทางด้านนางสาวสุพรรณสากล่าวว่า
เนื่องจากเพื่อนเนี่ยได้เข้ามากราบขอโชคขอราบจากไอ้ไข่
แล้วก็ได้เลขจากการจุดประทัดเขาว่าอย่างนั้น
จากนั้นก็นำตัวเลขไปเสี่ยงโชค
ตนเองเนี่ยไม่เชื่อจึงได้อธิษฐานว่า
หากถูกรางวัลจริงจะเดินทางมาแก้บน
ซึ่งงวดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
อ่าอ่าอ่าอักไลกรุงเทพเข้ามานี่มดดำก็รู้เรื่องนี้ละเอียดเนี่ยไปแล้วใช่มั้ย
ไปมาสองครั้งสามครั้งแล้ว นี่เราอ่านข่าวไปก่อนหน้านี้ที่มีใครถูก
ลอตเตอรี่แล้วก็เอาของเล่นใส่รถบรรทุกหก ล้อสิบ ล้อแล้วเอาไป แจก กันที่ เออ ใช่ จะเอาไป แจก
ไข่เนี่ยนะ ไม่ไปอีกเมื่อไหร่นะ อยากไปฉันจะไป
เดือนสองเดือนเนี้ย เออฉันจะเอาพระให้เธออยู่ อินเดียก็จะไป
ตอนนั้นเขาให้ฉันมาเต็มไปหมดฉันอยู่ไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
ให้ผู้ชายไงคุณแม่หนูเตือนความจำไหมล่ะ หนูวันนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หนูเห็นกับตาคุณแม่โอ้โหพากันนะนั่งพี่หนุ่มกับพี่มดเขาก็นั่งฝั่งนี้ใช่ไหม
หนูก็นั่งฝั่งนี้หนูก็นั่งเครื่องบินไปปรากฏเครื่องบินขึ้น
ไอ้ไข่ตกลงมาคุณแม่ตกลงมาปุ๊บ คือ ไว้ข้างบนเหรอ
แล้วมันเปิดขึ้นมา ก็ตกมาก็เก็บไว้ที่เดิมคุณแม่
อยู่ดีขอไข่ก็มีคนเอารุ่นเล็กมาให้เต็มไปหมดเลยนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครขอไปนักไม่รู้นะ แต่ให้ใครไปแล้วหมดแล้ว
เออยิ่งขอเธอก็ยิ่งได้มาใหม่อะเธอ
ก็ลืมไงเออเลิศ

มีเนเธอร์แลนด์กับเยอรมันที่เราเห็นกันตลอด
ตั้งแต่ปีแรกวันแรกเลยขอบคุณมาก

นายกเทศมนตรีหญิงชิลีนะคะ
เขามีวิธีหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์
ไม่อยากตอบคำถามอย่างไรนะฮะ อืม
ข่าวการเมืองทั่วไปเป็นภาพกีฬามันๆไปได้นะครับ
เมื่อนายกเทศมนตรีหญิงเมืองชิลีของชิลีนะฮะ
โพวิเดนเซียเนี่ยค้นพบการเลี่ยงตอบคำถาม
วิธีสุดล้ำคือวิ่งหนีไปเลยค่ะ

ลายนี้นะฮะอายุ หกสิบห้า ปีแล้ว
เป็นนายกเทศมนตรีเมืองโพวิเดนเซีย
แคว้นซาเดียโกทางภาคกลางของประเทศของชิลีเนี่ย

ก้อยไม่เก่งแต่ก้อยไม่หยุดนะคะ
เดี๋ยวพี่เหมียว ผู้สื่อข่าวหลายสำนักมารอ
ประเด็นว่าเออเธอเป็นนายกเทศมนตรีหญิงเนี่ยเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้

คือเขาเนี่ยคือมีประชาชนมารอด้วย
จะมาถามจะแก้ปัญหาปากท้องอย่างไรอย่างไรอย่างนี้

คนนี้วิ่งนำเหรอเฮ้ย

การออกกำลังกายเล็กน้อยเป็นการเริ่มต้นวันที่ดีเสมอ
รับรองว่าเราจะเอาชนะทุกความรุนแรงความป่าเถื่อนทั้งหลาย
และชาวโพวิเดนเซียจะลุกขึ้นมาใหม่ด้วยกันอีกครั้ง
นี่ เหมือน ใส่รองเท้าผ้าใบใช่ไหม
ใส่เสื้อเหมือนแบบสะท้อนแสง
น่าจะเป็นธรรมเนียมของนักการเมืองที่นั่น

ไม่แต่ดูแล้วท่าวิ่งท่าวิ่งเหมือนเขาออกกำลังกายวิ่งอยู่แล้วเน

แล้วพอสัมภาษณ์ก็วิ่งสปีดเร็วขึ้น
คือมาถึงปุ๊บเขาก็ speed เร็วขึ้นอีก

จะได้อีกอย่างนะท่านนายกเทศมนตรีนะคะ

ถ้าท่านจะแก้ไขปัญหาปากท้องของชาวเมืองได้อย่างไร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

เป็นนายกตู่เราวิ่งบ้างอะ หยุด น่าจะไม่นาน
เออนะ ไปต่อที่เรื่องดีดีกว่านะคะต่อไปเลย
ไปสดร้อนสำหรับเมื่อคืนนี้ค่ะกับมหาปรากฏการณ์เทศกาลลอยกระทง
บนแลนด์มาร์คระดับโลกเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ร่วมฉลองวัฒนธรรมไทยในชุดไทยจักรีด้วยนะคะ
จะสวยงามตระการงานขนาดไหนลองไปชมค่ะ
ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการส่งมอบมหัศจรรย์แห่งความสุข
เฉลิมฉลองเทศกาลประเพณีลอยกระทงไทย
ไอคอนสยามร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดมหาปรากฏการณ์เทศกาลลอยกระทง
ไอคอนสยามเจ้าพระยา River of Glory สร้างปรากฏการณ์สุดยอดของโลก
ด้วยการนำสัญลักษณ์แห่งความบันเทิงของคนทั่วโลก
อย่างมิกกี้เมาส์และมินนี่เมาส์ควงคู่อวดโฉมในชุดไทยจักรี
เดินทางมาร่วมฉลองเทศกาลสำคัญครั้งแรกของโลก
ภายในงานทุกคนได้ตื่นตาไปกับทัพมหัศจรรย์ความบันเทิงมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย
จัดเต็มแสงสีเสียงสุดตระการตา กับสการะสายน้ำแห่งความรุ่งเรือง
ได้ชมขบวนนางนพมาศนำโดยนุ่นวรนุช
รวมโดยการประกวดนางนพมาศไอคอนสยาม
และปิดท้ายด้วยมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องขวัญใจตลอดการ

ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้มีโอกาสได้สืบสารวัฒนธรรมไทย
แล้วก็ในโชว์ก็มีการแบบลำไทยด้วยถือกระทงด้วยค่ะ
ก็อยากจะให้ประเพณีไทยแบบนี้อยู่กับเราตลอดไปค่ะ
ด้วยขบวนสินค้าลิขสิทธิ์จากดิสนีย์ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ

และอีกมากมายวางจำหน่ายที่ชั้นหนึ่งไอคอนสยามเท่านั้น
จะเหลือเยอะหรอกอืม

รักมากคุณ มิกกี้เมาส์ใส่ชุดไทยอะ
มันเป็นของแต่ละแล้วมันไม่เคยเป็นของประเทศไทยไง
ปกติเราจะไปเก็บแต่ละฝรั่งเศสฮ่องกงไปเก็บของโตเกียว

ช่วงนี้อากาศเย็นวิวสวย
วันนั้นยิ่งพระอาทิตย์พระอาทิตย์พระจันทร์ขึ้นสวยงามแม่ดี

ไม่ต้องมีคนตามไปขบวนไง คุณหนูเป็นคนเดียวเพราะ บริวาร บริวารทั้งหลาย
เพราะหนูไปคนเดียวมันก็ไม่เอิกกระเดิกอย่างพอคุณแม่ไปกว่าจะถึงจุด
คนขอถ่ายรูปอีกตั้งเป็นกิโล

ฉันต้องไปตามดูหมวกมิกกี้เมาส์เนี่ย น่ารัก

โทษนะรวยมากนะคุณแม่ ช้อปปิ้ง ทำไม

ทีเดียวสิบทั้งฟลอร์ซื้อให้ลูกให้หลานอยู่

ไม่ต้อง๒๐๓๐ล้านแหละ
เดี๋ยวเรากลับมาใส่ไข่ข่าวบันเทิงกันต่อ
ข่าวอะไรบ้างดีเจแมนสี่สิบห้าล้านมาจากไหน
วันนี้ฉันมีนุ่นวรนุษย์และตั๊ดปิติ

เดี๋ยวรอดูซิว่าใคร ต้นหอม ออกมา
เอาล่ะเราไปกันที่ข่าว
ครแห่งปีเลยนะ รักข้ามดวงดาว

มันเหมาะสำหรับอยู่ในออนไลน์พี่

เขาบอกว่ายอดยอดในทวิตเตอร์หรือยอดในออนไลน์

ละครรีเมคชื่อเรื่องดังของเกาหลีเนี่ย

อืม นี่ค่าเฉลี่ยทั้งหมดแล้ว เท่ากับวัน หนึ่งจุดแปดหก

คือบางวันมันก็มีเคยขึ้นไปสองอยู่

เคยสูงสุด สองจุดสองสูงสุดอยู่ก่อนก่อนก่อนก่อน ตอนที่สิบห้า สองจุดหนึ่ง สิบสี่ สองจุด
สองอะไรเหมือนจะขึ้นมานะ ถูกแต่เขาบอกไม่ สิบเอ็ดคือวันลอยกระทง
ว่าจะยังไงก็แล้วแต่บอกตอนจบเนี่ยคือดี

ก็ฟ้าระดาเนี่ยได้จบตอนวันลอยกระทง

เรตติ้งตอนจบเนี่ยตกลงมายืนเลขหนึ่ง

ที่ตอนจบเนี่ยยังมีตรงข่าวช่อง

อะไรเออ ก็คือจนเนี้ย มันเป็น เป็นกล่อง

เขาก็จะมีช่องออนไลน์ของเขา

มันไม่ใช่กล่องเปลี่ยนช่องอย่างนี้นะ
วันนี้มันได้บอกได้เลยว่าคนที่ดูผ่านไอ้กล่องแต่ละกล่องเนี่ย

พี่เนี่ยพี่กดดูทีวีออนไลน์ของช่อง

แล้วอย่างพี่ดูออนไลน์เขาว่าดูทีวีออนไลน์จะเป็นช่อง๓

อย่างนั้นเออ ไม่ได้แล้วดิ เหมือนคุณแม่ดูในไลฟ์สด
อันนั้นเห็น ก็จะมีเลขขึ้นเหมือนกันว่าคนวิวอยู่กี่

ดูจำนวนคนที่เข้าไปดูกี่คนนี่ไงมีเราอยู่

เราก็จะดูได้ว่าใครดูของเราตอนนี้บ้าง
บอกว่าโอ้คุณแม่มดขึ้นกล้องเหมือนกันนะเนี่ยเป็นคนสวย นะเนี่ย จ้า จ้าจ้าจ้าจ้าจ้าจ้า
ก็มันดูได้เอาง่ายยูทูปคุณก็ดูได้

อย่างเรื่องละครที่จบไปอย่างเรื่องของ

เรตติ้ง หนึ่งจุดแปด นี่ก็ไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงคือ

เอาจริงคือไปดูยอดออนไลน์
ของเขาก็ยังแบบว่าอันดับต้นอยู่

เอาง่ายคนเรามันไม่ได้ดูทีวีผ่านผ่านจอที่
มันไม่ได้ดูละครผ่านจอทีวีแล้วอะเหมือนกับบางอย่างเนี่ย
มันก็จะมีเยอะเหมือนกัน

บอกเลยว่าแบบว่าช่วงหลังมาเราอาจจะเห็นว่าเขาทุ่มเทกับการเลี้ยงน้องปกป้องใช่ไหมคะ

แขเลี้ยง อุ้มไปอุ้มมาทั้งวันไม่ได้ทำอะไรเลย พี่เขาก็เลี้ยงด้วยกัน
แต่เราชอบดูพี่รัศมีแขเลี้ยงน้องมากเลยนะ

สมมุติเมย์ได้อยู่กับไอ้แขนี่เป็นกระเทยที่แบบว่าจิตใจดีที่สุด

นี่ล่าสุด คุณต้นหอมเขาก็ออกมาเปิดเผยแล้วว่าตอนนี้หัวใจเขากลับมาเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่ง

มีอย่างนี้หนุ่มนักธุรกิจชาวเอเชียนะคะระดับผู้บริหารเลย

ไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุไม่ได้ระบุ

เรียกว่าคนนี้เนี่ยตรงสเปคพี่ต้นหอมทุกอย่างทั้งหล่อเด็กเป็นนักธุรกิจไฟแรงด้วยแถม

แต่ว่าช่วงวันเกิดของคุณต้นหอมที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนคิดว่าหนุ่มตีที่มาร่วมงานเนี่ยแบบ
คนนี้ใช่หรือเปล่าเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย

แล้วก็ดูทรงว่าคล้ายกับหนุ่มปริศนาที่คุณต้นหอมบอกเอาไว้เป๊ะเลย

ส่วนหนุ่มตีหน้าหล่อคนนี้คนนี้ไม่

เนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวรอดูว่านุ่มคนนี้
จะใช่คนที่พี่ต้นหอมพูดถึงหรือเปล่า
ว่าเป็นซีอีโอวันที่เขาแซวกันนะ

คนอย่างมึงไม่น่าจะมีผัวได้อะหอม

นี่ดูพี่หอมเขายิ้มมีความสุขมากเลยนะเห็นป่ะ

แหมทุกวันนี้คุณแม่ยังตามหาความรักแท้ของแม่เลย

อีหอมไม่มีสิทธิ์มีผัวหรอกแอปไปทำไม

เห็นที่รัศมีแขเลี้ยงทั้งวันไม่จะมีใครเลี้ยงเลย

คุณนุ่นวรนุษย์ก็ควงแขนสามีคุณตอสปิติไปทำบุญกระถิ่น
เพื่อสร้างอุโบสถที่วัดดงมะผางจังหวัดเชียงรายนะฮะ
และวัดพระธาตุเจ้าวงตาจังหวัดลำปาง
ก็มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายรายการให้กับโรงพยาบาลเมืองน่าน

เมืองปานจังหวัดลำปางและแจกทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนด้วย
ล่าสุดคุณนุ่นก็ออกมาเปิดเผยว่ากระถิ่นประจำปีทุกปีจะทำแบบนี้
มีการทอดกระถิ่นแล้วก็มีการซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล
และแจกทุนการศึกษาให้เด็กๆ
แล้วก็ทางสิงอาสาเขาจะช่วยในเรื่องวิชาชีพเช่น
เอาไก่ไปให้เลี้ยงก็แบบว่าเป็นแบบถาวรเลยนะ
จะได้มีอาหารกินมีไข่กินให้เขารู้จักดูแลตัวเองมีอาชีพด้วย
ไม่ใช่ว่าให้เงินอย่างเดียวซึ่งทำแบบนี้มากว่าสามปีแล้ว
ส่วนยอดรวมน่าจะ สองถึงสาม ล้านกฐินครั้งนี้เป็นครั้งแรกของวัด
เพราะไม่เคยมีกระถิ่นแบบนี้มาก่อนเลย
แต่งตัวสวยงามฉันชอบ
และทางผู้อำนวยการของโรงพยาบาลก็ขอบคุณแทนคนแทนคน สองหมื่นหกพัน คนด้วย
คือแปลว่าโรงพยาบาลนี้มีคนมาใช้ถึง สองหมื่นหกพัน คน
เขาจะมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จะมาคอยช่วยเหลือค่ะ
อนุโมทนาสาธุนะคะคุณนุ่นคุณ ต๊อดและ ทุกๆท่สาธุ กับพี่นุ่นด้วยอืมนะฮะ
สาธุอ้าวเราเคยเล่าแม่มณีจบไปใช่ไหมครับ

จริงแล้วอันนี้มันเป็นการลงทุนจริงพี่
หมายถึงไปเล่นหุ้นอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งมันจะต้องดูยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันนะฮะ
แต่ปรากฏว่าในช่วงแรกเอาตรงนะ ผลตอบแทนมันดีมาก
ผลตอบแทนเนี่ยดีต้องยอมรับดาราเกือบครึ่งวงการ

อุปกรณ์ขุดมาก็ยังพอได้อยู่แต่หลังก็เริ่มไม่มีมูลค่า
เรียกว่าหลายคนได้กำไรกันเยอะได้กำไรกันเยอะพอสมควร
แต่มาปีที่ผ่านมาต้นปีนี้ตั้งแต่ปีนี้อยู่ดีมูลค่ามันเริ่มลดลง
ลดลดลดแล้วก็หายไปเลยนะฮะเขาบอกว่างานเข้าคนบันเทิงอีกหลัง
เป็นแค่นักลงทุนเหรอไม่รู้ว่าบริษัททำอะไร
นี่ไง Smile Asia Capital Center Building นี่อ๋อฉันรู้เรื่องนี้ อะอะ เล่า มาซะ อะไรอะ เอาอีกแล้วเนี่ย อี
เขาบอกคนนี้ เนี่ย คนนี้เงินอยู่เท่าไหร่รู้ป่ะเอาเงินไปลงอันนี้อยู่เท่าไหร่ป่ะ นี่
แล้วก็คนที่ดูแลทั้งหมด แต่เขาได้กลับมาอยู่ดีถูกไหมล่ะ
ได้กลับมาก่อนแต่ตอนนี้ก็อาจจะแบบเหลือแต่กำไรหรือคนนี้คนที่ดูแลบริษัทนี้จริงๆคือใครรู้ไหม
ใครวะ นี่ไง อ่านไม่ออก อ๋ออ๋อแต่ไม่รู้จัก อ๋อ เออ คนนี้ ก็ได้ไปเยอะหรือเคยได้ยินคนนี้ไหม
มันเกี่ยวข้องเยอะจังวะเอ้ยคะ พี่ดาราเยอะมาก
แล้วตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น อันนี้มันไม่ได้ผิดกฎหมายไงอันนี้ก็ลงไปเยอะ
แล้วทำไมถึงเป็นข่าวเหมือนกับ คือแรกทุกคนได้เงินคืนกันหมด
มันคล้ายกับแชร์แม่มณีนั่นแหละแต่อันนี้มันมีการลงทุนจริง
จริง ใช้แม่มณีเนี่ยเอาของคนที่มาเล่นที่หลังมาให้คนแรก
ไม่มีอะไรเลยอันนี้คือแบบไปซื้อกับทางดูบงดูไปซื้อกับเมืองนอก
ค่าตอบแทนเยอะขนาดอุ้ยคืนได้ขนาดนี้เลยวะ เขาก็ว่างั้น
คนคือไอ้พวกที่ลงแรกอะก็รอดตัวไป แต่ไอ้พวกหลังๆคนที่หลังๆเริ่มไปเห็นคนอื่น
กว่าที่ผ่านมาปรากฏว่าไม่มีการได้เงินคืนทั้งต้นและดอก ฉันว่ามันทรงเดียวกันเลยนะเนี่ย นั่นน่ะสิ

บางคนก็เลยไปถามว่าแล้วแมน ลงทุนเนี่ยไม่น่าจะได้
ผลตอบแทนที่จะมาคืนเงินกันได้ระดับ เมื่อก่อนมันเหมือนมันเหมือนซื้อหุ้นพี่
จริงเมื่อก่อนแรกปีสองปีแรกได้กันแบบว่าได้กันเหมือนเงินหาง่าย
แรก ได้กันเหมือนเงินหาง่ายเลย
ปรากฏว่า ยอดเท่าไหร่นะพันกว่าล้าน
พันกว่าล้าน พอเรื่องเกิดขึ้นปุ๊บเขาก็บอกว่าเนี่ยไหนจะออฟฟิศอีก พันสองร้อยล้าน
เหมือนแบบว่ามีการแมนทำไมไปนั่งประชุมกับกรรมการบริหารทุกคน
ออฟฟิศที่บริษัทเงินสินสอดสี่สิบห้าล้านบาทมาจากไหน
ผู้เสียหายหลายคนกำลังจะเสียบ้านเสียรถ
พอเกิดเรื่องขึ้นกลับไม่ยืนฝั่งประชาชน
กลับไปเข้าร่วมทีมบริษัทขู่ฟอดฟอดฟอดว่าจะฟ้องคนที่นำรูปไปใช้
ขอชื่นชมคุณ อายวราไพรินนะฮะธนวริศพรใครว่าอายคุณอายใช่ไหม
ดาราคนหนึ่งใช่ไหมอายชื่ออายอายวราไพรินคือใคร
ที่เป็นนักการเมืองด้วยที่ลงสมัครสอสอคุณแม่ อ๋อคุณอาย
ดีไม่ให้ขยายตัวไปจนทำลายประชาชน
อีกต่อไปนะฮะเขาบอกว่าจ่าพิชิตดราม่าแอดดิกก็มาบอกว่า
สัปดาห์หน้าบันเทิงแน่นอนก่อนจะโพสต์ชี้เป้าไปที่นางเอกดังสั้นว่า
สถานีต่อไปพิงกี้สาวิกาชัยเดช โอ้โหไม่สั้นนะยาวอยู่
บอกชื่อหมดเลยเนี่ยดูสิ ชี้ขนาดนี้อย่ามาสั้นสิเออ
ดาราไปลงทุนกับเขาเยอะ อ๋อ ตั้งแต่แรกแรก เยอะเลย แรก
สักสามสี่ปี ฮะ หมาไง ในรูปนี้คืออะไรเนี่ย แล้วคือข้างบนเขียนอะไร
ต่อไป เสียงอะไรอะ เฟี้ยงข้างหลังเหมือนไฟดับ อะงั้นช่วงหน้า โอเคฮะ
ช่วงหน้า มีอะไรที่พูดไปแล้วเกิดเสียงหรือเปล่า เอ้าเดี๋ยวช่วงหน้าเป็นเทรนด์หมอดู
พูดเรื่องวิวาจนกว่าจะชัดเจน

มีคนไปถามเขาบ่อยเรื่องของงานแต่งงาน

เปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวว่าอย่างนี้คุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่รู้เลยไม่มีอะไรที่จะเคาะได้เลย
หมอดูบอกห้ามพูดจนกว่าจะชัวร์ แต่ปีนี้เนี่ยก็เหลืออีกแค่ไม่กี่เดือนก็คงจะไม่ทันอยู่แล้ว
ปีหน้าก็ยังรับงานอยู่อีกสักพักนึงพี่เขาบอกชัดเจนนะเห็นไหมถามว่าเชื่อหมอดูขนาดไหนก็เชื่อ
เพราะว่าเป็นหมอดูที่ดูแลคุณแม่มาตั้งแต่สมัยคุณแม่เนี่ยมีครอบครัวจนอย่าร้างเราก็เลยเชื่อเอาไว้ดีกว่า
ดังนั้นเนี่ยถ้ารู้แล้วเดี๋ยวจะมาบอกเลยแต่เราเนี่ยเป็นผู้หญิงก็ไม่พูดอะไรมากดีกว่าพี่หญิงบอกอย่างนั้น
วิ่งกันตรอดตรอดเนี่ย ดีแล้ว พี่เมย์ก็ถือเรื่องถือเรื่องเดียวกับหมอดูคนเดียวกับพี่หญิงหรือเปล่าคะ ห้าม กว่าจะแน่ ไม่มีหมอดู ไม่มีหมอดูไม่มีหมอดู
อาจจะไม่ไปก็บ้า จริง แต่งเมื่อไหร่พี่ก็ไปละกัน เขาแต่งเมื่อไหร่ก็อย่าให้ช่างผม ไม่แต่ถามว่าตอนนี้เป็นเทรนเลยเพราะว่าจากดารานี่แหละที่รู้จักหลายๆคนคือ

แล้วดาราที่ไปติดพม่าคือใคร อ่า

ว่าหนูเป็นคนเล้าหรืออยากรู้อยากเห็น

เขาก็มีภาพอะไรชัดเจนแล้วแหละ
แต่ถามว่าไม่มีข่าวด้วยกันมาสักระยะหนึ่ง
ทีอะถ้าเกิดฝ่ายหญิงเนี่ยหรือฝ่ายชายเนี่ย มีข่าวมาแบบนี้ส่วนมากฝ่ายหญิงจะ มีข่าวแบบ

แล้วคือฝ่ายชายเขาจะออกเฉพาะงานที่เป็นผลิตภัณฑ์ของเขา
ที่แบบเป็น แต่ผู้หญิงจะออกตลอด ฝ่ายชายเขาไม่ออกมาพูดอะไรอยู่แล้ว

แต่ครั้งนี้มันก็มันนานเกินไปเราก็ไม่รู้

เดี๋ยวจะหมดเวลายังให้ดูสายฟ้ากับพายุค่ะ
การเลี้ยงลูกของแม่ชมเนี่ยสนุกที่สุดนะคะ
จะมีฮาโลวงฮาโลวีนอะไรคราวนี้ลอยกระทง
ชมก็จับสายฟ้ากับพายุใส่ชุดไทย

ไปดูกัน อยากดูตอนร้องเพลงเลยอะ

แล้วสายฟ้านะเนอะพี่สายเนอะ

จ้ะพ่อ ต้องจบด้วย

หน้าตาน่ารักสวยด้วยเนี่ย
เพิ่งเป็นข่าวเลยเนี่ยเพิ่งจะแบบสดร้อนเลยทีเดียวนะคะ

ตอนแรกเขาโดนบูลลี่ด้วยเขาโดนด่าแบบว่าไม่สวยไม่อะไรอย่างนี้
รู้ตอนบ่ายเพราะว่าโจ้โจ้เซอร์เฟสลง ใช่ ตอนนี้ก็เธอ
ตาไหลกัน อะไรนะคะ ใช่ที่แบบใช่เป็นเภสัช คือตอนแรกเขาโดนด่ามาก แบบว่า ทำไมนะเธอ ที่เป็นแบบสาวไฟแนนซ์มาก่อนใช่ไหม คุณโจ้ภูมิใจมาก คนนี้เป็นเรียนเภสัช เป็นสาวเภสัชค่ะ ชนะด้วย
ไม่ทรงไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย หน้าตาน่ารักออกนะที่ญี่ปุ่นแล้วก็ประกาศ ประเทศอะไรนะญี่ปุ่น
ปลื้มปิ่ม วงการกระเทยปลื้มปิ่มวันนี้ ฮะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่กับข่าวใส่ไข่นะฮะหลังครบธงชาติวันนี้เราไปกันก่อนสวัสดีครับ โอ้แน่นอน สวัสดีค่ะ